เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับที่พัทยานะฮะที่ชนบุรีเนี่ย
อยู่ดีเนี่ยถูกรถคันหนึ่งขับตามประกบแล้วก็ยิงใส่นะฮะ
ทำให้ผู้หญิงสองคนที่เข้ามาด้วยกันคนขับคนนั่งบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่
แต่ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะ
รถเบนส์สีดำคันนี้นะครับ เห็นไหมดู อืมกระจกแตกละเอียด
แล้วยิงเข้ามาเนี่ยนี่กระสงกระสุนเห็นไหมรูกระสุนกระจก
คือเข้ามาเนี่ยจุดที่เป็นกระจกประตูด้านข้างคนขับด้วยนะฮะ ค่ะ
แตกทั้งบานเลยนะครับ นี่เป็นถนนพัทยาเหนือสายสามนะฮะ อืม
ห่างจากสถานบันเทิงสักห้าสิบเมตรเท่านั้นสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับ
กระจกประตูหลังก็มีรูกระสุนหนึ่งรูนะฮะมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามม.
ตกอยู่หกปลอก คนเจ็บสองคนนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะ
คนหนึ่งคือหญิงสาวชาวไทยนะครับนางสาวทิพวันอายุยี่สิบหกปี
กระสุนนี่เข้าแก้มด้านซ้ายกระสุนฝังในโพรงจมูก
อีกคนนึงเป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนชื่อนางสาวหลี่ซินหญิงอายุยี่สิบสามปี
คนนี้คือคนขับรถนะครับถูกยิงเนี่ยกระสุนเข้าที่มือด้านซ้ายนะฮะ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนนี้ผ่าตัดเอากระสุนออกกันแล้ว
อาการปลอดภัยแล้ว คำถามคือมันเกิดอะไรขึ้น
คือถึงขั้นที่ว่าขับรถตามประกบยิงเขาอะกลางดึกคืนที่ผ่านมานะฮะ
ออกมาจากผับตอนตีสองถูกประกบยิงเลยนะฮะ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับ
คนที่ก่อเหตุคนที่เป็นมือยิงอะขับรถตามประกบยิงเขาอะ
จับได้แล้วนะฮะ คือบอกว่ายิงผิดคันฮะ ค่ะ แล้วยังไงคะ?
คือไปเที่ยวในผับมาเมื่อคืนเนี่ย มีนักเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติอะ
มาชนเขาแล้วไม่ขอโทษ แล้วไงคุณไปยิงเขาเลยเหรอ?
โมโหออกจากผับมาเนี่ยขับรถตามประกบยิงเลย
คิดว่าเขามากับรถเก๋งคันสีดำแบบนี้รถเบนส์ คิดเองเออเองก็ได้ด้วย
ซึ่งมันผิดคัน คุณมันไม่ใช่เรื่องการทักคนผิดคนนะ
นี่คุณยิงนะ เขาตายขึ้นมาทำยังไงอะ
แล้วซัดใส่เข้าไปเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าแบบกระจกฝั่งคนขับด้วย
กระจกหลังด้วยอะท่านผู้ชมครับ คือระยะเนี่ยเข้า
เข้าแก้มเขาอะคิดดูแล้วกันอะ คือถ้าสูงอีกนิดนึงก็หัวแล้วนะคะ
อายุยี่สิบเก้าปีนะฮะคนก่อเหตุนะครับ
จากการสืบสวนของตำรวจเมื่อคืนนี้นายนพร มาเที่ยวที่ผับ
แล้วมีปากเสียงกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี
ปะทะคารมกันนะมีการชนกันอะไรกัน
กาดของผับก็เข้ามาห้าม
แต่ว่านายนพรไม่ยอมนะฮะดักรอเขาอยู่ด้านหน้า
พอผับเลิกเนี่ยเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวเกาหลีกลุ่มที่มีเรื่องด้วยเนี่ย
ขึ้นรถเก๋งสีดำขับออกไปจากพื้นที่ผับ
ก็ขับตาม แล้วไปเจอรถเบ้นสีดำ ของหญิงสาวสองคนที่เขามาเที่ยวผับเหมือนกัน
เขาขับออกจากผับเหมือนกันคิดว่ารถคันนี้
ขับรถฮอนด้าแจ๊สสีดำของตัวเองประกบนะฮะแล้วก็ยิงใส่เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่สุดท้ายล่าสุดเนี่ยตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะฮะข้อหา
พยายามฆ่านะครับแล้วก็เรื่องอาวุธปืนเรื่องการยิงปืนนะครับ
วันนี้คุณวิรยุทธ์ปานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะฮะ
ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับ แล้วคุณวีรยุทธ์ ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าเมื่อคืนนี้คนเจ็บขับรถเบ้นสีดำออกจากผับที่เกิดเหตุ
โอ้นี่เหยียบมาเลย นี่เห็นไหม คือดักเขารออยู่ที่หน้าผับไง
ค่ะ เห็นเขาขับออกมาขับตามเลย แล้วกล้องวงจรปิดตรงนี้รถสองคันก็ ขับผ่านกล้องไป
จากนั้นนะครับ คุณวิรยุทธ์ปราณีได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
นี่เป็นหน้าปากซอยทางเข้าผับ รถของคนเจ็บขับออกมาหน้าปากซอยแล้วเลี้ยวซ้าย
รถของนายนบพรคนก่อเหตุก็ขับตามมา เรียกได้ว่าเร่งมาแบบ ตามมาติดๆเลยอะ
แล้วก็ ไปจอด นะเพื่อรอยิงใส่รถของคนเจ็บ อ่า ค่ะ
คือจะเห็นสุนัขสองตัวนะ นี่ นี่สะดุ้งเลย
มีกล้องวงจรปิดหน้าปากซอยทางเข้าผับอีกมุมหนึ่งนะฮะ
จะเห็นรถคนเจ็บเนี่ยขับออกมาที่หน้าปากซอยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนิดนึง
ก่อเหตุตามมาติดๆเลย เร่งแซงขวา แล้วหยุด หยุด เพื่อรอ กระหน่ำยิง คือแซงไปข้างหน้าแล้วก็หยุดชะลอเพื่อรอกระหน่ำยิง อ่า นี่ ไงจังหวะ แซง ขวา เออ ค่ะ

แล้วก็ขับหลบหนีไป เมื่อคืนนะฮะช่วงตีสองนะครับ
มีกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะจังหวะที่รถของคนเจ็บขับออกมา
แล้วรถของนายนบพรจังหวะนี้จะเห็นว่าไล่ไล่ไล่ไล่
เพื่อตามประกบ จี้มาติดติดเลยแล้วก็หนีแซงแล้ว
คือแซงไปข้างหน้าหน่อยนึงเพื่อเพื่อรอ รอจะยิงใส่เขา ค่ะ
ซึ่งยิงแบบนี้รัวยิงเลยนะฮะ ใช่ค่ะ

ท่านผู้ชมครับแล้วก็ขับหนีไป
ส่วนรถของคนเจ็บก็ไปจอดอยู่กลางถนน ค่ะ
แล้วคนเจ็บก็ลงมาจากรถ เนี่ยอยู่ที่พื้นค่ะตอนเนี้ย เนี่ย
ก็คนหนึ่งกระสุนเข้าแก้มอะ อีกคนนึงเข้ามือนะคะ
คนขับนี่เข้าแก้มใช่ไหม อ่าคนคนนั่งเนี่ยเข้าแก้ม อ๋อ
คนขับนี่เข้ามือ นี่คนนี้คนที่ฝั่งคนนั่งอะ
ที่ลงมาหญิงสาวคนไทยอะ
วิถีกระสุนมันเข้าแก้มเธอพอดี อุ้ย
เพราะว่ายิงเนี่ยยิงเข้ากระจก ฝั่งคนขับเลยอะ
แตกทั้งบานอะ แต่คนขับที่อยู่ใกล้กว่าเนี่ย
โชคดีมากกระสุนเนี่ยเข้าที่มือ ค่ะคงเป็นจังหวะยกมือขึ้นขับรถไง
อ่า โหตายแล้ว นี่พฤติการนี่คือ โอ้โห
เตรียมการเจตนาหรือยังไงไหมคะเนี่ย เออ ตั้งใจเลยเนี่ย
คือหมายจับที่ตำรวจขอแล้วก็ได้อนุมัติหมายจับเรียบร้อยเนี่ย
คือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับที่เหลือคือเรื่องอาวุธปืน
เรื่องการยิงปืน ท่านผู้ชมครับกาดของผับนะฮะ
ที่เกิดเหตุที่ คนก่อเหตุไปมีเรื่องกับนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น
แล้วก็ออกไปแล้วก็ไปตามไล่ยิงผิดคันเนี่ยนะฮะบอกว่ากลางดึกเมื่อคืนนะครับ
ได้รับแจ้งจากพนักงานในร้านว่ามีลูกค้าทะเลาะกันในร้าน
เขาก็ไปตรวจสอบ พบว่านายนพพรเนี่ย
มีเรื่องกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี ถามว่ามีเรื่องอะไร
คือนายนบพรไม่พอใจที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเดินชน
ของผับก็เลยเข้าไปห้ามบอกให้ทั้งสองฝ่ายใจเย็น
ให้แยกย้ายกันไปจนร้านปิด
นายนพรกับกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีก็ยังออกมาทะเลาะกันอยู่หน้าร้านนะฮะ
ต้องไปห้ามไปแยกกันอีกรอบนึง
ฝั่งของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีเขาก็ไปขึ้นรถแล้วก็ออกไปจากพื้นที่ผับ
ตัวนายนบพรเนี่ย ตอนนั้นเนี่ย พอเห็นว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาออกไปเนี่ย
ก็รีบขับรถตามออกไปเลยนะครับ
จากนั้นไม่ทันไรเนี่ยแถวผับเขาบอกคือมันห่างกันแค่ห้าสิบเมตรอะ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้าหกนัด
พอวิ่งมาดูเนี่ยพบมีรถจอดอยู่คันหนึ่งกลางถนน
แล้วมีคนเจ็บเป็นผู้หญิงสองคนอยู่ที่กลางถนน
ซึ่งคือลูกค้าที่ร้านนั่นแหละแต่มันไม่ใช่คนที่นายนพพรเนี่ยมีเรื่องด้วย อื
ซึ่งนายนพรมาคนเดียวนะฮะ ปืนเนี่ยคงจะเก็บไว้ในรถ
เพราะก่อนเข้าร้านเนี่ยทางผับเขายืนยันว่าเขาตรวจอาวุธเรียบร้อยหมด
ไม่มีใครอาวุธเข้ามาได้ คงเก็บปืนไว้ในรถแล้วก็ขับตามเขาแล้วไปยิง
จังหวะแล้วก็จะมีรถผ่านหน้าเขาไปคันที่คันที่
ผู้หญิงที่เจอสองคนไม่ใช่กับกลุ่มกลุ่มที่เป็นมีเรื่องใช่ไหม

พอเราพอเราเดินออกไปดูแล้วเห็นว่าคนที่ถูกยิงไม่ใช่กลุ่มที่มีเรื่องกันตอนนั้นเป็นยังไง ก็ ก็คือ
รีบพาส่งโรงพยาบาลก่อนครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่พัทยาชนบุรีนะฮะ

หลังจากก่อเหตุถามว่านายนพรขับรถไปไหนนี่ฮะ

จับได้วันนี้ฮะหนีไปนู่นจังหวัดสุโขทัย

นี่ ตอนไปจับได้เนี่ยอยู่กับลูกชาย กำลังจะขับรถ
เลี้ยวเข้าบ้านญาติตัวเองในรถมีปืนสั้นนะฮะ
กึ่งอัตโนมัติ เป็นปืนกล็อกนะฮะที่ใช้ในการก่อเหตุหนึ่งกระบอก
นี่ตอนไปจับได้ โอ้โหไปเที่ยวผับแล้วถูกถูกชน
เดินชนไม่ได้เหรอ คุณผู้ชมบอกว่าสงสัยเขาจะร่างกายเปราะบางมาก
ร่างกายคงเป็นแก้วเดินชนนิดนึงไม่ได้เดี๋ยวแตก

เล่นเปตองอยู่บ้าน ใช่นพพรต้องอยู่แต่ในบ้านไม่ต้องออกไปไหน ไปเที่ยวผับไม่ได้
ตอนนี้คงไม่ได้อยู่แต่ในบ้านคงอยู่แต่ในคุกนะคะ
มีปืนนะฮะตำรวจก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเข้าไปควบคุมตัว
นายนบพรสารภาพว่าก่อเหตุจริงนะครับ ส่วนที่หนีมาสุโขทัยเนี่ย
อ้างว่าไม่ได้หนีนะแค่พาลูกมาเที่ยว อ้างไปได้เรื่อยแล้วครับผู้ต้องหา
แล้วก็ถูกคุมตัวไปนะฮะที่โรงพักที่สุโขทัย
จะส่งตัวมาที่พัทยาชลบุรีนะฮะ เออเออ ลงมา ลงมา ลงมา ลงมา ลงมา ลงมา ลงมา เร็ว เร็ว เร็ว นั่งลงดิ ไม่เป็นไรนั่งลง เขาจะทำ
ผมก็ป้องกันตัวก่อน เอาเอางี้เราไปทำอะไรเขายิงเขาตายไหม
แล้วเราหนีมาหรือว่ายังไง พาลูกมาเที่ยวครับ เอาเอา เอาดีดีดี เราพาลูกมาเที่ยวครับ แต่เด็กเขาไม่ได้เกี่ยวอะไรนะไม่รู้ไปรับลูก
ไปกี่นัด ท่านผู้ชมครับอาของนายนพพรนะครับ วันนี้ พอรู้ข่าวว่าหลานชายถูกจับ ก็มาเยี่ยมหลานที่โรงพัก
บอกกับผู้สื่อข่าวของเราตอนนี้ยังอยู่ที่สพคิริมาตรอยู่นะ
ยังไม่ได้ถูกส่งตัวมาที่พัทยาชนบุรีนะ

ของนายนพรบอกว่าพ่อของนายนพร ย้ายไปอยู่กรุงเทพ
นานแล้ว นายนบพรก็ เกิดแล้วก็โตที่กรุงเทพ
ทีนึงล่าสุดเพิ่งมาเมื่อ ต้นปีหกศูนย์นะฮะ
พี่ชายเนี่ยวันนี้โทรมาบอก
บอกหลานถูกจับช่วยไปดูให้หน่อย
ถามว่าพี่ชายคือพ่อของนายนพร
เป็นห่วงลูกเหรอ เปล่าหรอก คือเขาให้มาดูให้หน่อยเพราะว่า ตอนที่มาจากบ้านพ่อ ค่ะ
เอาสร้อยทองพ่อมาด้วย ช่วยมาเอาสร้อยให้หน่อย พ่อห่วงสร้อยเนาะ เออเอาสิ
มาที่นี่เลยมาโรงพักนี่เลย แต่ยังไม่ได้ข้อมูลเลยว่าเป็นยังไง จ้ะ
ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยพี่ชายโทรมาบอกว่าเอาสร้อยของลุงไปด้วย
ไปเที่ยวไหนก็ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เนาะบอกไปเอาให้ให้ลุงหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยฉันก็จะมาถามว่าเวร แล้วปกติ
โอ้โหนี่มันครบสูตรเลยนะเนี่ย ค่ะ
ตอนมาจากบ้านพ่อที่กรุงเทพเนี่ยไม่รู้มายังไงมาเที่ยวผับที่พัทยาชนบุรีเนี่ย
แล้วหนีมาสุโขทัยบ้านเกิดของของพ่อ แม่
นี่น้องสาวคง พี่ชายโทรมาบอกโอ้ยตอนตอนลูกมานี่ร้องไห้
ไม่ใช่คิดถึงลูกนะ ลูกเอาสร้อยพ่อมาด้วย
ตอนนี้ติดคุกให้มาเอาสร้อยคืนให้หน่อย
ตอนนี้ทางสพคีริมาตรที่สุโขทัยนะครับ
ก็ส่งตัวนายนพรไปที่สพเมืองพัทยาชนบุรีแล้วนะฮะ

ท้องที่เกิดเหตุก็ถูกดำเนินคดีเรียบร้อย